คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
มีเหตุการณ์เครนก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะคะ
ซอยพระรามสามซอยสี่สิบห้าเนี่ยถล่มลงมา
เป็นอาคารที่เกาะสร้างคอนโดมิเนียมชื่อดังอยู่ในซอยนี้นะคะ
แล้วก็เครนนี้สูงห้าสิบเมตร
แล้วก็มีคนงานเขาติดอยู่บนเครน

แล้วเจ้าหน้าที่กว่าจะช่วยลงมาได้เนี่ยโอ้โหมันมันค่อนข้างยาก
เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่เขากำลังช่วยกันก่อนนะคะ
ตอนนี้ สูงสุดของตึกเอ็นได้ขึ้นมาแล้วพี่ กู้ภัยเขาไปช่วยเหลือ
คนที่บาดเจ็บติดอยู่บนยอดเครนก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะคะ

เครนนี้สูงเกือบห้าสิบเมตรนะคะ

ตอนแรกเขาปีนขึ้นไปมีอุปกรณ์เซฟตี้มีเชือกสำหรับกู้ภัย
พอไปถึงก็ค่อยใส่อุปกรณ์โรยตัวลงมา

ตอนแรกเขายังรู้สึกตัวนะคะเขาบาดเจ็บ

แล้วก็พอโรยตัวมาถึงชั้นสิบสาม
ทีมกู้ภัยต้องรีบเข้าไปดูแลอาการ

การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บค่อนข้างยากนะคะ

ทำให้วิศวกรคุมงาน
วิศวกรโยธาผู้รับผิดชอบโครงการ

ก่อนขึ้นไปช่วยคนที่ติดอยู่ด้านบน
เขาต้องนำกระเช้าของกรุงเทพมหานครนะคะ
ยกขึ้นไปเพื่อนำผู้บาดเจ็บลงมา

ไม่สามารถยกตัวถึงจุดที่คนงานติดอยู่ได้อะค่ะ
กู้ภัยด้านบนก็ส่งสัญญาณลงมาด้านล่าง
ว่าต้องให้คนเจ็บโรยตัวลงมาที่กระเช้า

แล้วก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าคนเจ็บที่ติดอยู่ด้านบน

ขาซ้ายหักแล้วตอนกำลังช่วย
คือเหมือนกำลังจะหมดสติอยู่แล้วอะค่ะ
เดี๋ยวเรามีเสียงทีมกู้ภัยป่อเต็กตึง
เล่าถึงนาทีที่ขึ้นไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ตอนแรกนะครับคือตอนคือเขาอ่อนเพลียนะครับ

ซึ่ง กระดูกหักหลายท่อนนะครับ

แต่เนื่องด้วยขั้นตอนในการช่วยเหลือ

ก็หนึ่งเจ้าที่กู้ภัยก็ต้อง safety แล้วต้องปลอดภัยด้วยในการช่วยเหลือ

นะครับ ในสภาพไหนคะตอนที่เราไปเจอ อ่ากอด
อดราวเหล็กอยู่แล้วเขามีมีมี เป็น harness safety ของของช่างอยู่ครับ

ก็เลยก็เลยไม่ได้ตกลงมาแล้วเขาก็กอดกอดเหล็กที่หักคาไว้ด้านบน

คือโครงสร้างที่มันถล่มไปแล้วเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ไหนก็แล้ว

ทางเจ้าที่กู้ภัยก็จะต้องประเมินต้องปรึกษาหลายด้านนะครับ

คือวิศวกรอย่างแรกเลยก็ต้องให้คำแนะนำพวกผมก่อน

ว่าที่สามารถจะช่วยเหลือผู้ประสบภัย

กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
เพราะว่ามีแขนเครนกับอุปกรณ์ต่างร่วงลงมาด้วย

เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่รายนะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่าคนงานที่ติดอยู่บนเครนนะคะ
นายเติมศักดิ์ศรีพิทักษ์อายุสามสิบสามปี
เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลค่ะ

ใช่เพราะว่าเขาติดอยู่บนเครนด้านบนสี่ชั่วโมงกว่า

แล้วเสียเลือดมากแล้วบาดเจ็บสาหัส

คือเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปช่วยก็ต้องปลอดภัย
แล้วก็การช่วยลงมาต้องปลอดภัย
อันนี้รถนี้รถยกขึ้นไปไม่ถึง
คนเจ็บก็ต้องห้อยตัวลงมาเพื่อให้มาถึงตรงนี้ค่ะ

ช่วยลงมาได้แต่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
คนงานที่รอดชีวิตในตาแดงพลูเล่าให้ฟังว่า
ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ของเครนก็ไปติดตั้ง
ช่วงเที่ยงพอเห็นเครนถล่มลงมา

คนงานที่รอดชีวิตเขาตั้งข้อสังเกตว่า
ถ้าเครนถล่มก่อนเที่ยงหรือหลังบ่ายโมง
อาจจะมีคนเสียชีวิตมากกว่านี้นะคะ
เพราะช่วงเวลาที่เครนถล่มเป็นช่วงเวลาพักกลางวันของคนงานพอดี
คนงานก็เลยอยู่ตรงนั้นน้อยคนนะคะ
เพิ่งจะต่อขึ้นไปสองท่อน สองท่อน ต่อวันนี้แหละเขา ต่อเมื่อวานนี้ใช่ไหม
เสร็จหมดแล้วเขาจะลงมาแล้วนะเขา
ถ้าคนมากินข้าวนะกินข้าวแล้วเขาจะกลับเข้ามาทำงานแล้ว

เครนนี้ก็เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างสำคัญอย่างหนึ่งนะฮะ

อะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะเดี๋ยวเราจำลองเป็นภาพกราฟิกนะครับ
ท่านจะได้เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ
เดิมทีเครนได้ทำการสร้างอาคารที่มีความสูงไปแล้วสิบสามชั้นนะครับ
แต่ว่าขณะนั้นเครนมีความสูงอยู่ที่สามสิบเมตร ซึ่งต้องเพิ่มความสูงของตัวเครน
เพื่อทำการก่อสร้างคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับทางวิศวกรที่ควบคุมตัวเครน
ได้นำท่อนเหล็กที่มีความสูงท่อนละหกเมตรมาสามท่อน
เอามายกตัวเครนเพื่อเพิ่มความสูงให้เครนมีความสูงสี่สิบแปดเมตร
โดยระหว่างที่วิศวกรที่ควบคุมได้ทำการเพิ่มท่อนเหล็ก
ไปที่ความสูงสี่สิบสองเมตร
และกำลังนำเหล็กท่อนสุดท้าย
ใส่เข้าไปเพื่อให้เครนมีความสูงที่ สี่สิบแปด เมตร

จังหวะที่กำลังล็อกตัวเครนกับเหล็กท่อนสุดท้าย
เกิดความผิดพลาดทำให้น้ำหนักตรงแขนเครนเกิดความไม่สมดุล

จังหวะถล่มลงมาเหล็กไปกระแทกกับตัวอาคารที่สร้างเสร็จแล้ว
ก่อนจะร่วงลงไปถูกรถโม้ปูนที่จอดอยู่ข้างล่าง
แล้วก็ได้รับความเสียหาย
มีคนบาดเจ็บและคนเสียชีวิตด้วยมีคนติดอยู่ด้วยนะครับ
นางสาวสุมาวินชัยเสนาคนขับรถจักรยานยนต์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของโครงการคอนโดแห่งนี้นะครับ
บอกว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้เห็นเครนยกตัวให้มีความสูงขึ้น
จนกระทั่งการยกตัวเนี่ยเสร็จประมาณช่วงเที่ยง
แต่จู่เวลาประมาณเที่ยงห้าสิบนาที มีเสียงดังแกรกๆคล้ายกับเหล็กเนี่ยกำลังจะหัก
พอมองหันไปก็เห็นว่าเครนเนี่ยกำลังถล่มลงมามีคนงานติดอยู่ที่เครนด้วยแล้วก็ตกลงมาเสียชีวิตด้วย
ส่วนผู้รอดชีวิตคือคนที่คว้าเหล็กบนเครนเอาไว้ได้ทันก็เลยไม่ตกลงมา
นั่งคุยกันนั่งคุยกันอยู่ที่วินนี่แหละค่ะแต่พอดีว่าได้ยินเสียงอะไรเหมือนมันหักดังแก๊ก
ก็เลยหันไปก็เป็นเคนล่วงกำลังล่วงลงมาค่ะแล้วทีนี้ก็มาชนกับตึกแล้วก็ ลงมาชน รถโม้ปูนข้างล่างอะค่ะ
เขาล่วงลงมาพร้อมเคนค่ะล่วงลงมาพร้อมเคนกันแล้วก็น่าจะไปโดนคนข้างล่างเสียชีวิตด้วย
ดังค่ะดังมากเลยเพราะว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ล่วงลงมาได้แป๊บนึงประมาณสี่ห้าวิ
ทางนี้ก็ ดังอีกทีนึงแก๊กก็ล่วงลงมาทางนี้เลย
อะไรจะสูงขนาดนั้น เนี่ยมันร่วงลงมานะครับ นะคะ
วันนี้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ
ก่อนที่ทางอนุกรรมการวิศวกรรมยกฮิ้วและปั้นจันทร์ไทย
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครนนะครับได้ออกมาอธิบายสาเหตุนะครับ
บอกว่าเครนที่ประสบอุบัติเหตุจริงแล้วก็เป็นเครนที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารสูง
หลายอาคารในไทยเพราะเป็นเครนที่มีประสิทธิภาพในการทำงาน
และสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่าแปดตัน
แต่ว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งนี้สันนิษฐานว่า
น่าจะมาจากการประกอบเหล็กท่อนสุดท้ายที่ช่างกำลังจะปิดฝาบนเพื่อล็อกตัวเครน
ช่างอาจจะปิดด้วยความแรงหรือว่าเหล็กมีการกระทบกัน
ความรุนแรงเกินกว่าที่เครนจะรับน้ำหนักได้
จึงทำให้เครนเกิดการกระชากจนเกิดอาการหงายหลัง
หรือว่าเสียสมดุลจนรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วเครนก็พังถล่มลงมา
ขณะที่ช่างกำลัง ใส่ท่อนสุดท้ายเข้าไปนะคือจะเสร็จงานอยู่แล้วนะเสร็จงานอยู่แล้ว
ท่อนสุดท้ายใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็กำลังจะปิดนะปิดฝาบนของตัวเครนนะฮะ
ทีนี้เข้าใจว่าสันนิษฐานว่าปิดด้วยความรุนแรง
คือแรงเกินที่เคมันจะรับได้
ปิดลงมาพอปิดลงมาก็เกิดการกระชากนะเกิดการหงายหลัง
เพราะด้วยพฤติกรรมของเครนตัวนี้เนี่ยมันตั้งแทบจะเก้าสิบองศาอยู่แล้ว

ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าถ้าช่างไม่มีความชำนาญเนี่ย
มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้สูงมาก
แต่ตรงนี้เป็นขั้นตอนของอุบัติเหตุ
จากการที่มาเพิ่มสูงนะ
ซึ่งจริงตอนทีแรกที่เดินเข้าไปก็คิดว่าน่าจะมีสองประเด็นนะครับ

ก้อน counterweight นะที่เป็นตัว balance นะที่บูมท้ายเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ได้
ทุกครั้งที่เราทำการเพิ่มความสูงเนี่ยเขาจะทำการล็อกตัวนี้
ถ้าตัวนี้เนี่ยมีการเคลื่อนที่เนี่ยถอยหลังไปเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดการหงายหลังได้มาก
ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการที่ปิดคอนะฮะที่ รุนแรงนะครับแล้วก็เกิดการหงายหลัง
สำหรับเครนตัวนี้นะคะเป็นเครนชนิดพิเศษช่างที่ทำงานต้องมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่ง
ถึงจะสามารถติดตั้งดัดแปลงหรือแก้ไขได้
ซึ่งเป็นเครนที่สามารถกระดกขึ้นลงได้ค่ะ
และแขนตัวปั้นจันทร์สามารถอยู่ในแนวราบได้
ทางรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกร
ประธานสาขาวิศวกรรมโยธา
และประธานคณะกรรมการจัดการภัยพิบัติหรือวสทก็บอกว่า
การดำเนินการหลังจากนี้ก็ต้องมีการนำเอาเครนออกจากพื้นที่นี้นะคะ

เพราะมันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุกับชาวบ้านด้วย
ก็เลยต้องเตือนว่าอย่าเข้าไปตรงจุดเกิดเหตุ
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
นายจักรพันธ์ผิวงามก็บอกว่าโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ความสูงคอนโดเนี่ยสามสิบห้าชั้นสร้างไปแล้วสิบสามชั้น
มีการขออนุญาตการก่อสร้างกับสำนักการโยธากรุงเทพมหานครอย่างถูกต้อง
แต่ว่าจะก่อสร้างตรงตามแผนงานที่ยื่นแสดงไป
ที่ฝ่ายโยธาของเขตยานาวาหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องสั่งให้ผู้มนุยการเขตยานาวาได้ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนนี้นะคะ
แต่ว่ารายละเอียดหลังจากขออนุญาตไปแล้วใช่ไหม
อย่างเช่นการเอาเครนมาต่ออย่างนี้
มีการแจ้งมีการบอกควบคุมเรื่องความปลอดภัยขนาดไหน
เพราะว่ารายงานข่าวเบื้องต้นเหมือนกับว่าไม่มีการแจ้ง
สำนักงานโยธาธิการเรื่องของการติดตั้งเครนนะคะอืม ค่ะ อ่า